คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นในบ้าน
ผู้ชายคนหนึ่งเดินแก้ผ้าโทงเลยนะคุณนะ
ขออภัยที่ต้องเซ็นเซอร์คือเขาไม่ใส่อะไรเลย
เดินอยู่รอบบ้านแบบนี้เดินไปเดินมาคอยส่องดูข้างในบ้านนะ
คอยส่องตามช่องประตูหน้าต่างบ้าง
สักพักหนึ่งก็มานั่งนั่งที่ขอบเหมือนขอบกระถาง
ซึ่งเป็นแบบท่อปูเนี่ยนะเออทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับ
จนกระทั่งภาพอีกมุมจับภาพไว้ได้ว่าผู้ชายคนนี้
กำลังสำเร็จความไคร้อยู่ แล้วก็ไปสำเร็จความไคร้
จนเสร็จกิจบริเวณประตูนี้นี่คือจุดที่เขาเสร็จกิจ
คุณแล้วน่ากลัวมากเพราะบ้านหลังนี้แม่อยู่กับลูกสาวสองคน
ใช่ฮะแล้วก็นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
คนในบ้านตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย

แล้วคุณดูสิคนนี้มันแก้ผ้าล่อนจ้อนเข้ามาในบ้านเขาเลยนะฮะ
ทีนี้ครับเจ้าของบ้านรู้ได้อย่างไร
ว่าคนคนนี้มาช่วยตัวเองอยู่ภายในบ้าน
นี่ครับคุณป้าวันนามณีนบอายุห้าสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้าน

บอกว่าเหตุการณ์คือเกิดวันที่ สามสิบ มีนาคม
ขณะที่เธอนอนอยู่นะครับ
ในขณะที่เธอนอนอยู่ที่บ้าน
แล้วปรากฏว่าได้ยินเสียงอะไรกุกกักกุกกักอยู่นอกบ้าน
แต่ก็ไม่ได้เอกใจคุยกับลูกสาวแมวแน่เลยสงสัยจะแมว
ก็เลยไม่ได้เอกใจฮะแล้วอีกอย่างมันเป็นกลางคืนด้วย
ก็ไม่ กล้า ออกมาแล้วก็ นอนหลับไป ไม่ กล้าออกไปดู
พอตอนเช้านะคุณป้าวันนาออกมากวาดหน้าบ้าน
จะเปิดร้านเพราะเธอทำอาหารขาย

และทีนี้ครับเธอก็จะรดน้ำต้นไม้รดต้นอื่น
มาถึงต้นกระบองเพชรที่ลูกสาวปลูกไว้
ค่ะเธอเนี่ยก็ก้มไปมองที่ต้นกระบองเพชร

แว่นเธอคาดศีรษะไว้แบบที่คุณป้าคาดเนี่ย
คุณป้าว่าเอ๊ะมันอะไรเอาแว่นมาใส่
อุ้ยตายคุณป้าพูดแบบนี้อุ้ยตาย

นี่มันขนแมวหรือเปล่าไม่ใช่ขนแมว
มันไม่ใช่ขนแมวและมันน่าจะเป็นขนของคน
และเป็นขนตรงนั้นไม่ใช่ขนด้านบนแน่
ด้านบนเช่นอะไรบ้างผมอะไรอีกขนหน้าอก

มันไม่ใช่ขนด้านบนแน่มันคือขนด้านล่าง
คุณป้าบอกมันคือขนเพชรที่ติดอยู่ที่ต้นกระบองเพชร

ไม่ใช่แค่นั้นน่ะไอ้พวกคราบต่างคราบขาว
ทีนี้ก็เลยเดินตรวจสอบรอบบ้านด้วย
แล้วก็เปิดกล้องวงจรปิดเห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็ไปตกใจอีกจุดหนึ่งก็คือจุดตรงประตูห้องครัว
มีคราบอสุจิของผู้ชายคนนี้ที่สำเร็จความใคร่เนี่ย ติดอยู่ ค่ะ
โอ้โหผู้สื่อข่าวของเราคุยกับคุณป้าวันนา
คุณป้าวันนาแจ้งตำรวจแล้วใช่ไหมคุณป้าบอกแจ้งแล้ว
แล้วคุณป้าวันนาให้ตำรวจเขามาดูไอ้ขนเพชรตรงนี้หรือเปล่า
คุณป้าบอกมาดูแล้วผู้สื่อข่าวถามตำรวจเขาเก็บไปหรือเปล่าอ๋อ
ป้าก็เก็บไปให้ตำรวจเขาคุณคิดดูคุณป้ายังต้องเก็บให้เลยนะครับ
ทีนี้ครับคุณป้าวันนาสงสัยว่าคนร้ายน่าจะเป็นรายเดียวกับ
ที่เคยบุกเข้ามาที่บ้านของเธอเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา
โดยคนร้ายครั้งนั้นนะคุณตัดรั้วลวดหนามตรงสวนหลังบ้าน
แล้วก็เดินเข้ามางัดบานหน้าต่างเอื้อมมือเข้ามาเตรียมหยิบคอมพิวเตอร์
แต่พอดีคุณป้าวันนาคืนนั้นตื่นมาเห็นคนร้ายก็เลยรีบวิ่งหนีไป
นี่จุดตรงนี้คุณที่คนร้ายน่าจะตัดลวดหนาม
น่ากลัวเหมือนกันนะคุณนะคือข้างหลังบ้านเป็นทุ่งอะ
ใช่แล้วคุณป้าบอกว่าไอ้รอบที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนเดือนมกราเนี่ยบ้านยังไม่มีกล้องวงจรปิด
ก็คือสันนิษฐานว่ามันก็น่าจะตัดรั่วลวดหนาม

ใช่หลังจากนั้นคุณป้านะติดกล้องวงจรปิดรอบบ้านเลยแปดตัว
ก็มาเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ซ้ำอีกนะครับ
พอเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วจับภาพวงจรปิดได้น่ากลัวมากเนี่ยนะฮะ
ก็เลยแจ้งตำรวจสพเมืองระยองแล้วทีนี้ก็ทำรั้วลวดหนามเพิ่มเติม
ติดกล้องเพิ่มอีกนะคุณแปดตัวอาจจะไม่พอแล้ว
แล้วก็ซ่อมประตงประตูซ่อมขอบหน้าต่างนะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็มาพบคุยกับคุณป้าวันนาอีกครั้งนะครับ
ป้าวันนาบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาป้าก็นอนหลับแบบไม่สนิทนะคุณ
ใจตุ้มต่อมเพราะเหตุการณ์มันเพิ่งจะเกิดมาได้สองวันนะครับ
แต่ทีนี้ตำรวจตู้ยามนาตาขวัญพร้อมผู้ใหญ่บ้านและเพื่อนบ้านเนี่ย
เขาก็มาตรวจตรารอบบ้านและอยู่เป็นเพื่อนจนถึงกลางดึกประมาณห้าทุ่ม

เมื่อคืนนี้พอข่มตาหลับก็ไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นนะครับ
แต่ก็ยังไม่ไว้วางใจเลยมันยังภาวะอยู่นะฮะ
รวมถึงเพื่อนบ้านคนอื่นเขาก็ภาวะกับเหตุการณ์นี้
อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มผู้ชายที่มาแก้ผ้าและมาช่วยตัวเองที่บ้านของเธอให้ได้นะ

พันธุ์ตำรวจโทสมบูรณ์กลืนกระโทกสารวัตรสืบสวนสพเมืองระยองบอกว่า
สำหรับคดีนี้เชื่อว่าคนร้ายต้องเป็นคนในพื้นที่ไม่ไกลจากบ้านที่เกิดเหตุ
ซึ่งจะนำรูปภาพของผู้ก่อเหตุไปให้ชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงในรัศมี สาม กิโลเมตรเนี่ย
ดูว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนในพื้นที่หรือเปล่า
เพราะเห็นรูปภัณฑ์สันธารรูปร่างชัดเจนเปลือยเปล่าเลยคุณ
หรือมีใครเคยเห็นหรือรู้จักบ้างเพื่อเป็นการหาเบาะแสตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ตอนนี้คุณป้าบอกว่าให้ลูกสาวย้ายไปอยู่บ้านที่กรุงเทพก่อน

มันอุกอ่านจริงนะคุณแล้วก็ตลกคดีตรงที่ว่าคุณป้าต้องเก็บขนเพชรของผู้ชายคนนี้ส่งให้ตำรวจเองอะฮะ